แล้ววิธีการเปิดตัวหนังสมัยนี้

อย่างเมื่อคืนนี้เขาเปิดตัวหนังเรื่องของแขก

ค่ะด้วยการเปิดตัวนักแสดงที่มีการ
ผีเข้าเกิดขึ้นคือ

คือทีมข่าวเราก็ตกใจนะคะแทบจะคว้ากล้องมาถ่ายแทบไม่ทันค่ะ
มัวแต่ตกใจเสียงกรี๊ดนักแสดงอยู่นะคะ
แล้วด้วยความที่พิธีเปิดตัวเขาเนี่ยช็อกจนเกือบลืมหายใจค่ะ
เราแยกของจริงกับแยกการแสดงไม่ออกเลย

มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องคือหนังชื่อเรื่องว่าของแขกแล้วช่วงเวลาค่ำอ่ะ
เหมือนแบบที่เขาก็ละหมาดอยู่เสียงก็ดังขึ้นแบบนั้นค่ะ
พอถึงช่วงแชร์ประสบการณ์การถ่ายทำนะคะ
แต่ละคนก็เล่าบอกว่าโอ้โหระหว่างถ่ายทำเนี่ยเจอขอ ง ดีกันทั้ง นั้นเลยค่ะ إلا هو الكريم.
ถึงขนาดที่ต้องนำคาถาจริงที่ชาวมุสลิมใช้สวดภาวนา
นำมาสวดมนต์จริงในสถานการณ์จริงค่ะ
ที่เจอระหว่างถ่ายทำที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ

พอได้ยินบทสวดแบบนี้ก็คือแบบอาการดีขึ้นเลย
ทั้งหมดทั้งมวลนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แล้วอยากให้คุณผู้ชมดูลุคของนักแสดงนะคะที่นำแสดงเรื่องนี้ค่ะคุณโมอามินาค่ะ
ใส่ชุด ยี ใช่ฮิญาบมานะคะ ความสวยความคมเหมือนสาวใต้แท้ๆเลยนะคะ อืม คุมฮิญาบมา
พอเจ้าตัวเห็นชุดก็แคนเซิลชุดเดิมที่เช่าไว้เลยนะคะ
แล้วพอใส่ชุดนี้เข้าไปนะคะ
ก็มีสายตาอะไรบางอย่างที่ชวนให้ค้นหาค่ะว่า
ผู้หญิงคนนี้ลึกๆแล้วมีอะไรซ่อนเร้นอยู่หรือเปล่า
เนี่ยอย่างโมอามีนาเขาดูน่าค้นหา
แต่สิ่งที่ไม่ควรจะค้นหาหรือว่าต้องซ่อนเร้นอีกต่อไป
ก็คือประเด็นนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ประเด็นที่ต้องเคลียร์กันแบบด่วนเลย
กับเรื่องเพื่อนรักอย่างเบ้นปุญญพร
คือสาวเบ้นเนี่ยเขาไปพูดในรายการหนึ่ง
เนื้อหาเนี่ยก็พาดพิงไปถึงสาวโมค่อนข้างแรงอยู่นะ

คือเขาพูดในธรรมนองว่าโมหยุดพูดเรื่องคนอื่นบ้างเถอะ

โมบอกว่าอุ๊ยหนูก็ไม่ได้ดูรายการแบบเต็มนะ
แต่พอทราบเรื่องที่เพื่อนพูดไปแล้ว
เพราะหลังไมค์เบ้นก็มีการโทรมาขอโทษโมแล้วด้วย

เดี๋ยวลองไปฟังเสียงน้องโมกันหน่อยค่ะ

สองเรารู้นิสัยเพื่อนเราดีว่าเออมันพูดไปเรื่อยแหละ
ข้อสามคือเขาก็โทรมาขอโทษแบบ
ขอโทษแบบที่ไปสะกิดแผลเก่าที่เป็นดราม่า
หรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราแย่ขั้นไหนไง
ณข่าวณโมเมนต์นั้นคือโมแย่มาก

โมไม่ได้อยากได้แอร์ไทม์อะไรขนาดนั้นน่ะ
แล้วโมรู้สึกว่า พอมันเป็นเรื่องเพื่อนกันเอง
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนแล้วก็ เราเลือกที่จะอยู่เฉย
ชัดนะคะคือเขาเป็นเพื่อนกันแหละก็น่าจะรู้นิสัยกันดี
มาต่อกันที่อีกหนึ่งนักแสดงคุณผู้ชมค่ะ

ตอนนี้ต้องเรียกเขาใหม่แล้วนะ
เรียกก๊อฟอัคราไม่ได้แล้วต้องเรียกว่า อัคราลูคัส เอ อ ใช่คือคุณก๊อฟบอกว่าในบัตรประชาชนเนี่ยยังเป็นอัคราอมตยกุล แต่ขอเปลี่ยนชื่อในวงการ เรียกว่าอะไร นี่ ทำไม อินเตอร์ขึ้นอะ ค่ะ
ให้ใช้คำว่าอัคราลูคัส
เหตุผลที่ตัดสินใจเปลี่ยนนามสกุลเป็นเพราะว่า

บวกกับคำว่าผู้ยิ่งใหญ่ความหมายมันดีอะ
พอรวมกันแล้วมันรู้สึกว่ามัน

ถึงที่มาที่ไปในการเปลี่ยนนามสกุลในครั้งนี้ค่ะ
ผมรู้สึกว่าเออมันก็เหมาะกับตัวเรา
ผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนให้ให้รู้สึกว่ามันดูอินเตอร์ขึ้น

ในในรอบ แปด ปีของภาพยนตร์ของเราด้วยครับ

เขาเปลี่ยนนามสกุลเพื่อที่จะรับงานอินเตอร์ด้วยคุณผู้ชม

คุณก๊อฟบอกว่าอยากจะโกลอินเตอร์เหมือนกับพี่จา
พนม ในอนาคตอาจจะมีอัคราลูคัสก็เป็นได้

เจ้าตัวบอกว่าไปช่วยงานเพื่อนเกี่ยวกับอินทีเรียที่อเมริกา
แล้วช่วงนี้ก็ไปกลับไทยอเมริกานะจ๊ะ
นี่ดิฉันจำเขาได้ตอนสมัยเล่นภาพยนตร์จอมขมังเวทที่
พยนตร์เรื่องนี้ไปถ่ายทำที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เออที่บ้านดิฉันดิฉันเห็นอยู่ปี เคยเจอหล่อแบบนี้เลยนี่ปีนี้อายุ สี่สิบเก้า แล้วนะคะพี่ อ๋อเหรอ เคยเจอตัวจริงเลยเหรอ ไม่น่าเชื่อจะห้าสิบยังหล่อเหมือนเดิมเลยอะ